ธนบัตรนี่ฉบับละ หนึ่งพัน บาท ฉบับนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ตอนที่เราได้มาเมื่อช่วงสิงหานะพอจับดูเห็นปุ๊บโอ้สวยงาม
สวยงามพูดตรงว่าอยากจะเก็บเอาไว้ใส่กรอบไม่กล้าใช้
แต่ว่าไม่มีเงินก็เลยต้องเอามาใช้
นี่นะคะฉบับนี้แหละค่ะได้รับรางวัลธนบัตรยอดเยี่ยมแห่งปีในการประชุมนานาชาติ ครับ
เพราะว่ามีเอกลักษณ์ที่สวยงาม แค่ไม่สัมผัสเห็นด้วยตาก็ต้องบอกว่าสวยงามนะคุณ
อันนี้เหมาะจริงที่จะได้รางวัลนะคะ
เขาบอกว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วยังสามารถต่อต้านการปลอมแปลงได้ดีเยี่ยมอีกด้วย
เปิดเผยมาจากนายวรพรตั้งสง่าศักดิ์ศรีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย
ว่าด้วยการพิมพ์สิ่งพิมพ์มีค่าจัดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะ
โดยธนบัตรฉบับนี้นะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศต้องมีความสวยงามสะท้อนเอกลักษณ์และก็คุณค่าทางวัฒนธรรม เป็นธนบัตรที่ปลอมแปลงได้ยากมาก ครับ
ใจสำคัญเหมือนกันนะ ค่ะ สีของธนบัตรที่ปรับเป็นสีทองไล่ไปหาสีเขียว พร้อมด้วยแถบโฮโลแกรมและแม่เหล็กด้านหน้า มีความคงทนสามารถใช้งานได้ยาวนาน
ทั้งยังมีเครื่องไม้ต่างระดับนะคะสำหรับการสัมผัส
จุดที่น่าสนใจแล้วก็เน้นเป็นพิเศษนั่นก็คือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตา

ธนบัตรรุ่นนี้นะคะได้จะทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็สื่อเรื่องราวพระราชกรณียกิจอันสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทย
โดยเริ่มใช้งานมาตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมา อันนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสสัมผัส แล้วก็สวยงามจริงๆนะคะ